ทางด้านของโรงแรมอันมิรอสนะครับซึ่งเป็นฮาลาล hotel แห่งแรกของไทย
ไฮไลท์อยู่ที่ขบวนแฟชั่นโชว์ชุดวิวาสุดอลังการ
เป็นการไปเจาะกลุ่มคู่รักที่เป็นบ่าวสาวชาวมุสลิม

ขบวนแฟชั่นโชว์ชุดวิวามุสลิมสุดอลังการจากห้องเสื้อชื่อดัง
จัดขึ้นโดยโรงแรมอันมีลอสฮาลานโฮเตลแห่งแรกของไทย
บนถนนรามคำแหงซอยห้าเพื่อรวบรวมความโรแมนติกไอเดียเก๋
ที่จะทำให้งานเวดดิ้งของคุณราบรื่นทุกขั้นตอนค่ะ
สำหรับคู่รักที่ควงคู่กันมาลงทะเบียนร่วมงาน
จะได้ลุ้นรับของรางวัลอาทิดินเนอร์พร้อมล่องเรือสำราญหรู ห้า รางวัล
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสำหรับว่าที่บ่าวสาวให้ร่วมสนุก อาทิ เทคนิคเมคอัพระดับมืออาชีพ
และแนะนำไอเดียทรงผมเจ้าสาวค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน